สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เป็นวันศุกร์ที่ฝนตกหนักแต่เช้าฟ้าก็มืดครึ้ม
แถมยังมีการแถลงข่าวในกรณีหวย สามสิบ ล้านรอบสองอีก
ครั้งนี้ถือว่าชัดเจนขึ้นไหมคุณชูวิทย์?

เพราะมันเป็นเอกสารลับคือผมเนี่ยชอบอะไรเรื่องลับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีการแถลงข่าวเรื่องหวย
เป็นความคืบหน้ามาที่ขั้นตอนที่สองคือขั้นตอนที่เอาผิดเจ้าหน้าที่

การกระทำการละเว้นหรือการปฏิบัติ
โดยมิชอบหรือโดยทุจริต

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของมาตรฐาน
มาตรฐานเพราะว่าคุณทำอะไรมันต้องมีมาตรฐาน
มาตรฐานคืออะไรครับมาตรฐานของท่านผู้ชมฮะ
ท่านผู้ชมทำอาชีพอะไรท่านผู้ชมทำอาชีพเป็นวิศวกร
ค่ะ วิศวกรต้องมีมาตรฐานไหม
มี หมอต้องมีไหมนายแพทย์
ต้องมีมาตรฐานไหมรักษาคนไข้ยังไง
วิศวกรจะสร้างตึกสร้างโครงสร้างอย่างไร
ตำรวจมีไหม ต้องมีสิคะ
ตำรวจมีไหมถ้าตำรวจมีเลย
ถ้าตำรวจมีถามว่าถ้าตำรวจมีตำรวจที่เมืองกาล
กาญจนบุรี ชนบุรี นะ เชียงใหม่ หรือว่ากรุงเทพ
มาตรฐานของตำรวจต้องเหมือนกันไหม ต้องเดียวกันค่ะ
ต้องเป็นอันเดียวกันถูกไหม ไม่ใช่ ว่าหมอที่ ใช่ ค่ะ
โรงพยาบาลนี้ทำอย่างหนึ่งอีกโรงพยาบาลทำอย่างหนึ่ง
ที่เชียงใหม่ทำอย่างหนึ่งที่สงขลาทำอย่างหนึ่ง
ไม่ได้นี่มันเป็นวิชาชีพนะ มันคงไม่ได้นะ
เพราะว่าเขาก็จบมาจากที่เดียวกันไม่ใช่เหรอ

แต่วันนี้การแถลงข่าวเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การติดกระดุมผิดเม็ด
นะฮะการติดกระดุมผิดเม็ดก็คือการพูดถึงตำรวจนะฮะ
ที่เมืองกาญที่ย้ายสำนวนนะเรื่องหวย สามสิบ ล้านไปที่ภูธรภาค
ในระหว่างนั้นก็มีกองปราบเข้าไปบอกว่ามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ต่าง
ภูทรภาคเจ็ดก็บอกไม่ฟังเขาจะเอาตามเขา
เพราะว่ามีการทำให้สำนวนกลมกลืนคำว่ากลมกลืนนี่เป็นคำอ้าง
พูดง่ายว่ามีการเปลี่ยนทั้งวันที่สถานที่เกิดเหตุโดยการสั่งการ
ทีนี้คนสั่งการได้เนี่ยต้องระดับไหน

ผู้การใหญ่ไหมผู้การก็ใหญ่นะ

ผู้การต้องใหญ่สิครับผู้การจังหวัดอะ
ทีนี้เมื่อมีผู้การจังหวัดเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่ามีวุฒิภาวะต่ำนะครับ

คือกว่าจะขึ้นมาเป็นตำแหน่งผู้บังคับการขึ้นมาเป็นระดับยศพลตำรวจตรีได้เนี่ย
ประสบการณ์และอายุมันมาเยอะเหมือนกันไม่ใช่เหรอค

ก็สำนวนมันจะต้องเป็นพนักงานสอบสวน
เพราะฉะนั้นมันมีพันธุ์ตำรวจโทนะฮะ

เอ้าก็ถ้าผู้การสั่งผู้การตอนนี้

วันนี้ท่านแถลงชัดเจนใช่ไหมว่าจะมี

ส่งเรื่องให้ใครที่ดำเนินการ

เพราะจะย้ายหรือว่าจะพักราชการ

ผู้การจังหวัดเลยนะครับ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดก็มีแค่ เจ็ดสิบเจ็ด คน

ระดับผู้การย่อมเป็นคนที่มีความรอบรู้

ลูกน้องก็มีความเชี่ยวชาญ

รอบรู้ก็บอกผู้การบอกผู้การต้องทำแบบนี้สิครับ

คนนี้เขายืนยันคนนี้เขาเห็นคนนี้เขาบอก

ก็วันนี้ทางด้านของทีมแถลงก็บอกแล้วว่า

บุรี เชื่อว่าครูปรีชาถูกและหมวดจรูนผิด นี่คือกระดุมเม็ดแรก คือ เออนะฮะเชื่อ ถ้าเกิด ผมเชื่อว่า คนนี้ฆ่าคนตายถ้าผมเชื่ออย่างนั้นอะ
นี่แหละแล้วถ้าเกิดผมเชื่ออย่างนั้นบ้างล่ะ ถ้าเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าคำว่า นั่นน่ะสิ

บอกว่าท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านทิติราชบอกว่า
อันนี้มันอยู่ในสภาพแวดล้อมความเชื่ออยู่ใกล้ญาติพี่น้องญาติมิตร
บอกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นก็เลยเชื่อเป็นอย่างนั้น
อันนี้ในกรณีของครูปีชา
ว่าเป็นอย่างนั้นพอออกจากสภาพแวดล้อมนั้นแล้ว
ความเชื่อนั้นก็เริ่มลดน้อยลงเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดคนที่รอบ
คอยบอกคอยย้ำเตือน
พวกนั้นที่บอกว่าใช่ใช่วันนั้นไงที่มาเป็นอย่างนี้ไง

ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนนะพอเอามาสอบสวนทางกองปราบสอบสวนเนี่ย
ก็ปรากฏว่ามีการกันไว้เป็นพยาน
การกันไว้เป็นพยานเนี่ยคือหมายความว่ายังไงครับคุณมิน
ก็คือเท่ากับว่าเอาไว้เป็นพยานในการปรักปรำคนอื่นป่ะคะ
เออใช่เช่นสมมุติว่าผมขี่มอไซค์นะ
ไอ้มือปืนซ้อนท้ายไอ้มือปืนยิงโป้งโป้งโป้งโป้งนะ
ปรากฏว่าจับมาสองคนไม่มีคนอื่นเลยนี่ไม่มีพยานคนอื่น

ไอ้คนขี่มอไซค์กันเป็นพยาน
เป็นคนพาอีกมือปืนไปยิงมีความผิดไหม
มีความผิดด้วยแต่เขากันไว้เป็นพยาน
ต้องเอาคนนี้ไอ้คนที่กระทำความผิดน้อยเนี่ยไอ้คนนี้
เพื่อจะไปเอาคนที่ทำความกระผิดมาก
และนอกจากนั้นแล้วก็ยังไม่หาพยานคนอื่นใดได้อีกแล้ว

คือกันสองคนนี้คือพันธุ์ตำรวจโทกับร้อยตำรวจเอก

ที่เป็นคนแก้แล้วแก้อีกเนี่ย

อันนี้ก็เห็นว่าแหมยศก็ยังเล็กอยู่นะ
ยศเล็กเนี่ยก็ไม่น่าจะรู้เรื่องมากนะ

สำนวนตัวเองก็คิดว่าเออแก้ไขไป

นายคงดูดีแล้วทบทวนดีแล้วเลยให้เราแก้
ถูกต้องแล้วเขาคิดว่าถูกต้องแล้ว
ไอ้ที่มีคนเปรียบเทียบกับนักศึกษาฝึกงาน

ไปเขาบอกให้แก้ไขไอ้พวกสำนวน
ทุจริตกรณีเงินช่วยเหลือที่ ใบรับเงิน

นักศึกษาฝึกงานให้แก้ไขหลักฐาน

ปรากฏว่าสาฝึกงานคนนี้เก่งกว่านะ
ท่านผู้ชมครับเป็นนายตำรวจ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณมิ้นครับ ค่ะ

มันมีทำให้คนใดคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปได้ไหม

ผมเชื่อหมอดูคนนี้

ปีนี้เนี่ยมันจะดวงไม่ดี

เชื่อไหม ถ้าคุณชูวิทย์เชื่อเหรอคะ?

สิ่งที่เมื่อกี้ผมพูดมันต้องมีมาตรฐานใช่ไหม
วิศวกรหมอหรือตำรวจเนี่ย

มันก็ลำบากคือเชื่อส่วนตัวเชื่อได้

แต่ว่าพอมันเป็นกระบวนการเรื่องของยุติธรรม
เรื่องของการทำงานมันไม่ได้ไหมคะ?

คุณว่ามีอคติไหม?

เราก็จะพยายามมองทุกอย่างหรือว่าทำทุกอย่าง

คือคำว่าผู้การที่บอกว่าด้อย
วุฒิท่านพูดใช่ไหมวุฒิภาวะและประสบการณ์
มีวุฒิภาวะต่ำประสบการณ์น้อย

ก็ถ้าเกิดผมบอกอย่างนั้นก็แสดงว่า
ท่านมีความเชื่อว่าปีชาถูก
ก็ปีชาก็สนับสนุนอะไร

เชื่อของปีชาเนี่ยทำให้ไปแก้ไขสำนวน

ก็คือหมายความว่าหมายความว่าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
ตัวนี้ที่ผมบอกว่าคือไม่ได้ทุจริต

คือหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมันมีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
โดยมิชอบหรือโดยทุจริต
อันนี้กรณีนี้อาจจะคงเป็นโดยมิชอบหรือเปล่า
แต่โดยมิชอบของผมเนี่ยนะสุจริตใจ
เพราะผมเชื่อปีชา
ปีชาท่านพูดมาถูกอย่างนั้นนะเนี่ย
วันนั้นไปก็เชื่อปีชาแถมแถมให้เลยนะ
จรูนเองก็ไม่ได้สนับสนุนข้อมูลที่ตัวเองมี
เช่นไปเอามาจากใครก็ตอบไม่ได้
ไม่ใช้สิทธิ์ของตัวเองในการให้การ
ถ้าเกิดเขาสนับสนุนได้ก็จะอาจจะเออเฮ้ย
จรูนแต่ปรากฏว่าจรูนก็ตัดสิทธิ์ของตัวเอง
โดยการที่ว่าไม่ใช่เสนอว่า
ไปบอกให้มันแน่ชัดว่าไปซื้อจากแม่ค้าคนไหน

ก็ไปตัดสิทธิ์จรูนตัดสิทธิ์ปีชาพูดว่ามีหลักถงหลักฐาน
ปีชาก็เชื่อว่าตัวเองถูกถูกไหม
ผู้การก็เชื่อว่าปรีชาก็เลยไปบอกสั่งการให้
เองเองเปลี่ยนสิเปลี่ยนเปลี่ยนแก้ไข

สั่งโดยพันธุ์ตำรวจโทบอกให้แก้พันธุ์ตำรวจโท

ตำรวจตรีผู้การอ่าอย่างนี้นะครับนายครับอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้อุ้ยสงสัยนี่ ก็เลยมีการพูดว่าอ่า ตัวการจริงๆเนี่ยคือพันตำรวจโทนะฮะ คุณชูวิทย์ก็ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นถ้าบอกว่าเชื่อแบบนั้นจะมีการสืบสวนสอบสวนทำไมคะ ก็เช่นเช่นนั่นน่ะสิครับอันนี้
ผมบอกไม่ให้คุณดูลับเนี่ย ให้ดูอีกแล้ว

เขาเขียนว่าบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
การเปลี่ยนแปลงคำให้การของนายปรีชา
ผู้กล่าวหานางสาวรัตนพรนะฮะ
พยานคือพลตำรวจตรีสุทธิ

เป็นผู้สั่งให้มีการเปลี่ยนแปลงคำให้การ
ทำการสอบสวนให้กลมกลืน

และลงวันที่ย้อนหลัง

คำให้การจะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ

พลตำรวจตีสุทธิพันตรวจโทชูวิทย์ทราบ

นะฮะสะกดจิตหมู่มีงานสะกดจิตหมู่ ความเชื่อ
โดยการกันสองคนนี้ไว้เป็นพยานแม้ว่าจริงคนนี้ก็ไม่น่าจะโดนกันนะ

เอาจริงกับคนนี้มันเป็นคนเขาบอกว่าเป็นคนเนี่ยคนนี้รู้ดี

นะฮะแต่ก็กันเป็นพยานนะแม้ว่าจะมีความผิด
เพราะว่าคนที่สั่งการใหญ่สุดคือก็ต้องเป็นผู้บังคับชาสูงสุดใช่ไหม
ก็ต้องเป็นผู้การก็ผู้การก็ใหญ่กว่าก็เลยต้องเล่นผู้การ
ก็เอาสองคนนี้มาให้การเล่นผู้การว่ามีการเปลี่ยนแปลงสำนวนโดยเป็นสาระสำคัญ
คือเปลี่ยนแปลงสำนวนที่มันเป็นสาระสำคัญ

วันเวลาสถานที่เกิดเหตุเนี่ยทุกอย่างนี่เป็นสาระสำคัญนะฮะ
โดยมีการสั่งการโดยผู้การดังนั้นการสั่งการเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหม
ถ้าคนที่เป็นคนใหญ่สุดคือผู้การไม่ได้เป็นคนสั่ง
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยก็ปรากฏว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกันนะฮะ
มีการสั่งด้วยวาจามีการสอบสวนให้กลมกลืน
ก็นำไปสู่อะไรครับ
คือการละเว้นหรือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตนะฮะ
ซึ่งจะต้องเล่นงานกับเจ้าพนักงานคนที่เป็นข้าราชการ
มีตำแหน่งและหน้าที่ มีต้องมีทั้งตำแหน่งและมีหน้าที่
วันก่อนผมกับคุณมิ้นก็ได้อธิบายให้ท่านผู้ชมไปแล้ว
ทีนี้การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยอันนี้มันอยู่อย่างที่ว่า
ผมสุจริตใจผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อว่าปีชานะ
โดยสุจริตใจผมไม่ได้รับเงินจากใครมา
มันใช้อ้างได้เหรอคุณชุวิตแค่บอกว่าเชื่อ
แต่มันไม่ได้ขัดกับหลักการของการสืบสวนสอบสวนเหรอคะ?
ก็ผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้น
ความเชื่อของผมเนี่ยประพฤกษ์โดยไม่ชอบโดย
แต่เป็นเรื่องสุจริตใจผมไม่ได้ทำเพราะว่า
ผมรับเงินใครมานี่ส่วนภาคเจ็ดคุณว่าผิดไหม
กำลังจะถามเหมือนกันว่าภาคเจ็ดหายไปไหน

เพราะว่าหลังจากทางด้านของผู้การเสร็จปุ๊บ
ส่งต่อไปให้ภาคเจ็ดภาคเจ็ดเป็นคนแถลงสำนวนเอง

หมวดจรูนเนี่ยโดนแจ้งสองข้อหาคือ
ยักยอกทรัพย์แล้วก็รับของโจรเพิ่มมาอีก

ก็นี่แหละครับทางทางภาคเจ็ดก็
คุณพูดถูกก็เชื่อโดยเชื่อผู้การไง

ก็ไปแก้พยานหลักฐานไปแก้วันที่แก้สถานที่เกิดเหตุ
ไม่ใช่เพราะความเชื่อคุณก็ไปสั่งให้เชื่อ
ถ้าผู้การผิดผมเชื่อโดยสุจริตใจนะ

สักครู่เดียวคุณผู้ชม ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ผมพูดไปตอนต้นแล้วว่ามาตรฐานเนี่ย

ถ้าคุณไปบอกว่าตำรวจที่เมืองกาล
โอ้โหมันมีความเชื่อ
มาตรฐานมันนำมาซึ่งความน่าเชื่อถือนะคะ

ผู้การเนี่ยก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วด้วย

เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจ
ถ้าตำรวจไปเชื่ออย่างนั้น
แล้วก็ไปทำสำนวนเปลี่ยนแปลงแก้ไข

ใช่ไหมแล้วก็อ้าง มันมีการมันมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขไง แล้วก็อ้างด้วยนะอ้าง

ไร้วุฒิภาวะไร้ประสบการณ์
เอ้าถ้าไร้วุฒิภาวะไร้ประสบการณ์มาเป็นระดับผู้การได้ไง
อย่างนี้ต้องลามไปถึงคนแต่งตั้งเลยไหมคะ บอกว่าโอเคมาตรฐานไม่เหมือนกันบางทีอ่าก็ถึงบอกไงผมถึงบอกว่าไปคุย
มาตรฐานนี่ไงถ้าหมอเขาก็บอกหมอที่จุฬาเก่งกว่า
หมอที่ต่างจังหวัดไม่เก่งเหรอมันต้องมาตรฐานเดียวกันไม่ใช่เหรอเพราะคำว่าเป็นเออเป็นมาตรฐานน่ะตำรวจเชียงรายเชียง
ใหม่เออภาคใต้ก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันท่านผู้ชมครับเมื่อมีค่ะ

ก็ผิดหมดเพราะว่าไปเปลี่ยนแปลงสำนวนอันเป็นสาระสำคัญ
ก็ทำให้มาตรฐานเนี่ยมันทำไม
เสียหายนะสูญเสียไปเปลี่ยนไป
เรื่องหวยมันก็เอากันแค่นี้นะ
ส่วนอันหนึ่งที่ผมจะมาอัปเดตกับท่านผู้ชมคือ
เพราะว่าวันนี้มีข่าวนะฮะโดยท่านอะไร
ท่านรองนายกนะพลเอกชัดชัยก็บอกว่า
เดี๋ยวสิ้นเดือนมีนาคมเนี่ยนะก็จะส่งมอบ
เขาไปจับมาเขาไปจับตามหมายจับเก่า

ที่บอกว่าเด็กอายุสิบสอง สิบสาม ไปจับโดนที่มาเลเซีย

เคยทำงานที่วิคโตเรียอันนี้ก็เป็นคดีพิเศษเก่า
ปรากฏว่าเขาไปจับแล้วก็ไปเจอเด็กต่ำกว่าสิบแปด

ก็อันนั้นว่าบวกกันนะบวกกัน
ก็ปรากฏว่ามันต้องมีคดีคู่กันคือค้ามนุษย์

ค้ามนุษย์เสร็จมันก็ต้องฟอกเงินเพราะว่ามันเป็นฐานของการฟอกเงิน

เหมือนกับยาเสพติดนะท่านผู้ชมถูกไหมครับมีเรื่องปัญหา
ข้อหายาเสพติดมันก็ต้องมีฟอกเงิน
ตอนนี้ท่านไม่ใช่ผมพูดนะ

ก็เขาบอกว่าจะให้เสร็จให้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้

แล้วก็มีหมายจับเพิ่มจับใคร

ตัวละครที่เรารู้ชื่อที่ยังไม่ได้มีการออกมา

ทีนี้แต่ผมเชื่องั้นนะ

ผมเชื่อว่าหมายจับที่เพิ่มเนี่ย

เพราะถ้าเด็กคุณจะมาให้รองนายกระดับรองนายกพูดเหรอ
เหตุที่ผมพูดก็ที่ผมบอกเลยครับ

คือเวลาที่เขามีคดีค้ามนุษย์เนี่ย

ท่านพลเอกชัดชัยก็กำชับไปแล้วบอกว่า

เพราะสี่เมษามันครบเจ็ดผลัดแล้ว

ส่วนคดีฟอกเงินเนี่ย

ผมว่าเครื่องเครื่องฟอกเงินมันเหมือนกับ

กองวิสัยสุขท่านไปจับเรื่องยาเสพติดท่านก็ต้องไปดูเส้นทางการเงิน
ครับไม่เจอได้ยังไงระดับ ดี เอส ไอ อะไม่งั้นจะเป็น ดี เอส ไอ ได้ไงอะเส้นทางการเงินเนี่ยมันหายากที่ไหนล่ะ เพราะอะไร
คุณมิ้นครับเพราะว่าที่ผมบอกว่าการจ่ายเงินเนี่ย
ของสถานบริการต่างเหล่านี้เนี่ย
มีการจ่ายเป็นทั้งคืออะไรครับ
บัตรเครดิตถูกไหมครับ

โอเคทีนี้ไอ้สดเนี่ยคงจะลำบากอยู่

ทีนี้บัตรเครดิตนี่แหละครับมันต้องมีเครื่องรูด

ผมเคยพูดไปตั้งแต่วันแรกเรื่องวิคโตเรียแล้ว
ก็ไปตามดูว่าไอ้เครื่องรูดบัตรเครดิตเนี่ย

เพราะคนนั้นคือคนที่เป็นเจ้าของเงินตัวจริง
เส้นทางการเงินคือเรื่องที่สำคัญที่สุด

เมื่อมีการฟอกเงินเขาก็ดูที่บัตรเครดิต

เขาก็ตามไปอายัดเงินตามไปขยายผล
การขยายผลก็อย่าให้ผมพูดลึกลงไปเลย

มีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยพอสมควรเลย

มีตั้งแต่ตำรวจระดับใหญ่
มีตั้งแต่ในทุน
มีตั้งแต่การโอน หุ้นนะฮะ
ของบริษัทหนึ่งไปสู่บริษัทหนึ่ง

เพราะว่าอันนี้เป็นคดีระดับนโยบาย

ถ้าเส้นตายออกมาแล้วว่าสิ้นเดือนมีนา

เดี๋ยวเราติดตามการตีแสกหน้าไม่พลาดแน่นอนนะคะ